ในไลน์หน้าจอชัดข่าวเที่ยงวันนี้นะคะ คุณผู้ชมที่อาจจะเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสุทธิสาร
เกิดเหตุความวุ่นวายขึ้นอย่าลืมส่งเข้ามาบอกเล่าพูดคุยกันได้นะคะ
อยากจะเป็นการแชร์ข้อมูลเพิ่มเติมกันหน่อยนะคะซึ่งเหตุการณ์เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ที่รถไฟฟ้าใต้ดินสุทธิสารเกิดขัดข้องขึ้นนะคะ สรุปเบื้องต้นแล้วน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนะคะ
ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความแตกตื่นให้กับประชาชนเป็นจำนวนมากล่าสุดค่ะ
สถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะ ผู้โดยสารรถไฟฟ้าใต้ดินที่อยู่ในช่วงเกิดเหตุเวลาประมาณ แปดนาฬิกาค่ะ
ได้พากันแชร์ภาพผู้คนแตกตื่นหลังจากได้ยินเสียงดังในขบวนรถไฟฟ้าใต้ดินที่สถานีสุทธิสาร
และมีกลุ่มควันเกิดขึ้นในขบวนรถ
ผู้โดยสารนั้นพากันเบียดเสียดออกจากขบวนรถ
กระทั่งมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคน

เจ้าหน้าที่ได้แก้ปัญหาด้วยการระบายผู้โดยสารออกจากขบวนรถ
และนำรถคันเกิดเหตุกลับไปเก็บที่ศูนย์ซ่อมบำรุง
ของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.
ล่าสุดสถานการณ์บริเวณสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสุทธิสาร
กลับสู่ภาวะปกติแล้วนะคะ

ไม่เป็นกังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้
มีเพียงกังวลว่าการเดินทางจะล่าช้าค่ะ
คิดว่าแบบมันจะมีผลกระทบกับเรากับเราในการเดินทางไหมในวันนี้ ก็น่าจะมีครับ อาจจะไปสายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไปสายคือแล้วเราได้มีแผนสำรองอะไรไว้ไหมคะถ้า

ผู้ว่ารอฟมเปิดเผยนะคะว่า

การทำงานของระบบไฟฟ้าที่สถานีนั้นขัดข้อง
ทำให้การสื่อสารไปยังขบวนรถขัดข้อง
จนเกิดการช็อตและลัดวงจร
และเกิดเสียงดังรวมทั้งกลุ่มควันขึ้น
สาเหตุที่แท้จริงอยู่ระหว่างการตรวจสอบอย่างละเอียด
โดยจะตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดค่ะ
แต่ก็ยอมรับว่ามีโอกาสเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ได้
เพราะว่าอุปกรณ์บางอย่างอาจจะเสื่อมสภาพ
และต้องเร่งซ่อมแซมและเปลี่ยนแปลงอุปกรณ์นะคะ
นอกจากนี้ยอมรับว่าระยะที่เกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิค
ระยะนี้นะคะเกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคบ่อย
ก่อนหน้านี้ก็เคยเกิดเหตุระบบประตูเปิดขัดข้องนะคะ
ซึ่งได้แจ้งบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพ
ให้หามาตรการเพิ่มเติมป้องกันและแก้ไขปัญหาขัดข้องทางเทคนิคค่ะ